วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่หลายคนจับตามองมากๆ นอกจากจะเป็นครบ
แน่นอนกลุ่มคนอยากเลือกตั้งที่เขาประกาศวางแผนกันล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะเดินทางไป ทำเนียบ ครับ

ก็ครบสี่ปีแล้วคอสชวันนี้ครบพอดียี่สิบสองพฤษภาคม ค่ะ
ครบสี่ปีคนกลุ่มคนแล้วกันนะ

ซึ่งมีประกอบไว้ด้วยนักศึกษานักกิจกรรมประชาชน
ก็รวมตัวกันตั้งแต่เมื่อวาน
จนกระทั่งวันนี้ก็ตั้งขบวนหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
กำลังจะเดินทางไปทำเนียบ
กลุ่มคนก็ผมไปมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
ก็ประมาณสักสองร้อยคน

เพราะว่าตำรวจมาตั้งเกือบสามพันคน

ผู้สื่อข่าวปลาไปอีกสามร้อยเมื่อ
โดยเฉพาะผู้สื่อข่าวต่างประเทศ
จุดที่ผมสังเกตเห็นคือ
ผมว่าเขาจะใช้เรื่องของโซเชียลนะ

ครับคือในกลุ่มของคนอยู่ในโซเชียลเนี่ยก็ตอบรับ
ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะว่ามันครบแล้วนะฮะ
ทีนี้ผู้ที่เป็นแก่นำ
ก็ รังสิมัน โรม รังสิมันโร
เคยเป็นนักศึกษา นิติศาสตร์ ธรรมศาสตร์
ส่วนอีกคนนึงคือจานิวนะฮะ
ที่รูปร่างแก จ้ำม่ำหน่อยนะ ท้วมนิดนึง
เป็นนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาลัยธรรมศาสตร์นะ
อกจากนั้นก็ยังมีรายชื่อของผู้ที่เป็นแก่นำอยู่
ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบสาม คน
วันนี้หลังจากผ่านไปหกชั่วโมง
หน้ามหาลัยธรรมศาสตร์เขาตั้งขบวนทางตำรวจเขาไม่ให้ขยับ
ทั้งหน้าทั้งหลังคือถนนหน้าพระธาตุ
แล้วก็ทางที่จะไปติดกับพิพิธภัณฑ์
ก็พูดง่ายว่ามีตำรวจทั้งสองด้านขบวนก็ไม่ได้ขยับไปไหน

คนสำคัญก็ประกาศมอบตัวและยุติการจัดกิจกรรม
ขณะที่บางส่วนถูกควบคุมตัว
ระหว่างนำมวลชนดาวกระจายไปอ่านแถลงการที่ทำเนียบ
ซึ่งถูกประกาศตรงหน้าธรรมเนียบนะฮะ
มันมีนัยยะสำคัญไหมคะเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะพอ

เพราะว่าสื่อต่างชาติหลายสำนักเลยที่จับตาการเคลื่อนไหวครั้งนี้
ทีนี้ตอนสามโมงกว่าเนี่ยทั้งแก่นำทั้งหมดก็แบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน
คือลองไปดูที่เมื่อเช้าที่ผมไปมานะ
บริเวณนี้คือบริเวณที่
ขบวน กำลังตั้งอยู่
แต่ตำรวจได้กั้นพื้นที่ไม่ให้เดินไป
โดย แก่นำได้พูด

เพื่อให้ตำรวจได้เปิดทาง
โดยตำรวจยืนยันว่าเป็นการกระทำที่ ผิดกฎหมาย
นะครับ พื้นที่ตรงนี้ฮะที่ห้าม
ยังไม่ให้ขยับขยื่นนะครับ
เข้านะฮะกระบวนจะหยุดอยู่ตรงนี้นะฮะ
กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจาก

ค่ายนเรศวรจังหวัดเพชรบุรี

อยู่นะครับนะฮะบริเวณนั้น
จะเป็นเส้นทางที่จะเดิน

ว่าจะขอให้ตำรวจ
ถอยและให้ขบวนแต่คงจะยากแล้วครับ
เดี๋ยวลองไปดู บริเวณทั่วๆไปก่อนนะ
ทางนี้เป็นรั้วที่กั้นอยู่

มีการแจ้งว่า ทางเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ
ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาที่สามทับห้าแปดนะครับ
ซึ่งซึ่งได้มีการแจ้งหลายชื่อหลายรายชื่อนะครับ
ซึ่งผมยังไม่ทราบทั้งหมดนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ

ถอยแนวรั้วสักห้าเก้าเท่านั้นนะฮะ

แล้วกลับมาคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจใหม่อีกครั้งนะครับ
ขณะนี้ผมยืนอยู่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อันนี้เป็นประตูทางออก
ขณะที่ตำรวจฝั่งนี้กั้นหัว และฝั่งนู้นกั้นท้าย ขบวนอยู่หน้ามหา
ธรรมศาสตร์ทำการเจรจา กับทางตำรวจ

เพราะกระทั่งพบตรนายกรัฐมนตรีคสช.
ยืนยันว่าห้ามเคลื่อนขบวน

เมื่อกี้คุณรังสิมันโรมเจรจาก็ขยับไม่ได้

ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนช่วยตั้งแถวเลยครับ

แค่เอารถมารับคนคนหนึ่งไปโรงพยาบาล

คนที่ป่วยเราเข้าใจ คุณ
เห็นแก่ประยุทธ์ประวิตรมากกว่าคนคนหนึ่งที่กำลังจะตายหรืออย่างไร

เราจะไม่ยอมให้ใครต้องตาย
ไม่ล้า

เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิเสรีภาพ
ที่ปรากฏในวันนี้
เราลองทุกวิธีแล้วครับพี่น้อง
เราลองทุกหนทางแล้ว

มันอาจจะยังเปลี่ยนแปลง
ไปสู่ระบอบประชาธิปไตยไม่ได้
ดังนั้นขอขอร้องครับพี่น้อง
ผมรู้ถึงความเศร้าโศกดี

สู้กับคอสชมาสี่ปี

ญลักษณ์นี้ จงอยู่ตลอด
ขอให้สัญลักษณ์นี้ เป็นสัญ
ที่ของการต้านรัฐประหาร
ทางกลับบ้านหรือท่านจะตาม

แต่ ตำรวจฟังให้ดี ห้ามควบคุมตัวมวลชน วันนี้เห็นไหมครับ
มันทำอะไรกับเราสลัดขนาดทุกอย่าง
ทุกหมดหน้าตัก ทำบอลทุกอย่างกับเรา

ไปเร็ว สี่ปีไม่กลัวมึงรอสจ หันมาทางนี้นะครับ ลงครับลงทางนี้นะครับ มานี่ครับฝั่งซ้ายเลยครับซ้ายนะครับ
ก็อย่างที่บอกมันมีสองเสียงมันเป็นความเห็นต่าง
ทีนี้ ถามคุณชุวิตไหนๆเมื่อกี้เราคุยกันหลังไมค์แล้ว ทำไมไม่ว่าจะเกิดเรื่องแนว ครับ
รวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
คือธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะฮะ
ในอดีตในประวัติศาสตร์ของธรรมศาสตร์
เขามีชื่อว่าธรรมศาสตร์และการเมือง
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองต่อมาเนี่ย
เขาไม่อยากให้นักศึกษาฝักฝ่ายเรื่องการเมือง
ก็เลยตัดคำว่าการเมืองออก

ทีนี้ในประวัติเนี่ยก็จะมีนักศึกษา

จนกระทั่งระยะหลังเนี่ย
คือในวันนี้จริงคุณมิ้นรู้ไหมเขาสอบกัน

ผมไปเดินดูมา ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็ถามอาจารย์ดูอ้าว
เพราะว่าเป็นการสอบประจำภาคอยู่ในทุกคณะ
อันนี้การประท้วงของคนเลือกตั้ง
คุณมิ้นคงเข้าใจว่า
เวลาที่มันครบสี่ปีเนี่ยวันที่ยี่สิบสองพฤษภา
ผมยังจำได้ดีว่าสี่ปีที่แล้วเนี่ย
ทาง พลเอกประยุทธ์ในขณะนั้นเป็นพบทบก็เรียกมา
เรียกพวกนักการเมืองพักเพื่อไทยและ
ประชาธิปัตย์มาประชุมกันในห้อง
เสร็จแล้วก็ล็อกบอกว่าผมจะยึดอำนาจ
จำได้ว่าถามว่าตกลงจะยอมไหมจะยอมไหม
พอสองฝ่ายบอกไม่ยอมปุ๊บยึดอำนาจเลย
ก็ต้องเข้าใจภาวะการในช่วงนั้น
นะครับหมายว่าการช่วงนั้นเนี่ยมันหาทางออกไม่ได้
ทางทหารเนี่ยจริงก็มีการ
พูดหลายครั้งแล้วนะว่าจะหาทางออกได้ไหม

แต่ว่าเหมือนกับว่ามันไปเจอทางตันจริง
ในภาวะการเมื่อสี่ปีที่แล้วปีห้าเจ็ด นะฮะ ณตอนนั้น
เมื่อหาทางออกไม่ได้ก็ทหารก็ยึดอำนาจนะฮะ
มีการจะเลือกตั้งก็ล้มการเลือกตั้ง
มีการปิด คูหาการเลือกตั้งต่างนะฮะ
จนกระทั่งผ่านไปสี่ปี
โดยปกติก็อาจจะเป็นระยะเวลาที่ยาวกว่า
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งด้วยท่านผู้ชมครับ
เพราะรัฐบาลจากการเลือกตั้งเองระยะเวลาสี่ปี
เมื่อครบสี่ปีแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่
กลุ่มคนดังกล่าวเนี่ยที่มา เป็นกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ยนะ
ถามว่าจำนวนคนเนี่ยไม่เยอะหรอกครับ
คือหลายคนบอกว่าเจ้าหน้าที่ข่มขู่กันไหมรังแก่กันไหม
ใช่ก็ท่านรองพบ.
นะฮะท่าน ศรีวราศรีวราเนี่ยท่านก็บอกแล้วว่าก็
จะดำเนินการเอาคนมานะฮะ ทีนี้จำนวนคนเนี่ยที่ผมบอกท่านผู้ชม
บอกคุณมิ้นว่ามันไม่เยอะแต่มันก็ส่งสัญญาณเหมือนกัน
นะ คือเสียงดังเหมือนกันถึงแม้คนจะน้อยส่งสัญญาณมาเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่ามีผู้สื่อข่าวต่างประเทศค่อนข้างจะเยอะ
และครั้งนี้ดูแล้วมันเป็นการท้าทาย ระยะ ครั้งแรกๆนะในระยะเวลาสี่ปี
ซึ่งกลุ่มคนนะฮะหรือว่า วิธีการเรียกร้องเขาเนี่ย
การเรียกร้องของกลุ่มนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนก็มีนัยยะพอสมควรนะฮะ
เขาบอกว่า ข้อเรียกร้องของเขา ให้เลือกตั้งเดือนพฤศจิกา

จากเดิมเนี่ยที่ทางคอสชเขาบอกรถแมพเขากุมภา
หกสอง ก็บอกว่าให้เลือกตั้งพฤศจิกาปีนี้ ค่ะ
ข้อที่สองเขาบอกว่าจะต้องหยุดหยุดการสืบทอดอำนาจของค สชนะฮะ สาม อืม
ยกเลิกคำสั่งของคอสชทั้งหมด
ให้คอสชเนี่ยเป็นรัฐบาลรักษาการ ค่ะ
ให้กองทัพเลิกสนับสนุนคอสช.
คุณมิ้นดูแล้วเนี่ยอาจจะคุณรังสิมันโรม

คุณคิดว่าเขารู้ไหมว่าเขาไปทำเนียบไม่ได้

การที่จะมีการชุมนุมเนี่ย

วันนี้เขาปิดกั้นก็คงจะผมเข้าใจว่าคงจะเป็นสัญลักษณ์มากกว่า
คือเหมือนหลายคนบอกว่ามันเป็นนัยยะสำคัญตั้งแต่การตั้งชื่อแล้ว
ว่าเป็นกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ใช่ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณสิบสอง สิบสามคนแกนนำนะ
ส่วนที่เขาหน้ามหาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเขาก็เอาตัวไปที่สนชนะสงคราม
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือเขาเข้าไม่ได้ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็อยู่ด้านนอก
อันนั้นก็ไปที่ยูเอ็นมีการอ่านแถลงการมีการต่อรองกับเจ้าหน้าที่ว่า
พออ่านแถลงการพออ่านจบ ทางตำรวจก็เอาไปสอนอพญาไทย

ครับทีนี้เขาก็บอกว่าสามโมงให้ยุติการชุมนุม
มหาลัยธรรมศาสตร์นะฮะตรงนี้พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ
แล้วตำรวจก็ปิดหัวปิดท้ายเนี่ยก็ไปไหนไม่ได้แล้วครับ
เพราะกำลังตำรวจเนี่ยมันมากกว่ามากกว่าผู้ชุมนุม
หลายเท่าเลยครับมีทั้งตำรวจทั้งชายทั้งหญิง
ที่เรียกว่าตำรวจกองน้ำหวาน
เขาเอากองน้ำหวานไว้ข้างหน้าเพื่อ

ขอการชุมนุมตามพรบชุมนุมสาธารณะ

แต่ท่านรองพบตรบอกให้ไปได้ยังไง
เพราะพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ควบคุม
พื้นที่ธรรมเนียบจะเป็นพื้นที่ควบคุมตามพรบชุมนุมในที่สาธารณะ
สารปกครองก็บอกว่ายังไม่ได้ไปอุทธรณ์เลย
คือไปขอที่ท้องที่ก็คือสนชนะสงคราม
สนชนะสงครามไม่ให้แล้วก็จะต้องอุทธรณ์ก่อน
เมื่อยังไม่ได้ไปอุทธรณ์แล้วไปสารปกครอง
ก็เลยยกคำร้องอันนี้ก็คือหลักเสียก่อน
เมื่อวันนี้มีการยืดเยื้อไปถึงประมาณถ้า ห้าหก ชั่วโมง

คุณมินครับผมเพียงแต่พูดให้ฟังว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น
ผมเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยทั้งรังสิมันโรมกับจานิวเนี่ย
ก็ทราบอยู่นะ กำลังเท่านี้เนี่ยคงไม่สามารถจะทำอะไรได้ แต่ถ้าทางสื่อเนี่ยผมถือว่าใช้ได้นะ ค่ะ อืม

โอ้โหขนาดนั้นเลยนะคะ
ถ้างั้นเราต้องติดตามดูกันต่อแหละคุณผู้ชมเพราะอย่างที่บอกว่า
ถ้าแกนนำรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์จะจบลงแบบนี้สิ่ง
หรือว่าเมสเซจที่เขาต้องการจะสื่อจริงมันคืออะไร
มีทั้งสื่อต่างชาติที่เขาจับตามองกันอยู่
และการที่ทางเจ้าหน้าที่และรัฐบาลออกมาประกาศว่า
อันนี้ถือเป็นการสัญญาซ้ำสองต่อหน้าสื่อทั่วโลกหรือเปล่า

วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ